ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินคนนี้มาจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว หกสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์และแพ้ ยี่สิบ ไฟต์ครับ
ของสุริมประวัติศาสตร์สุริมประวัติศาสตร์
และที่สุดท้ายของวินอันเทอร์แวนด์ลูซิส

เพชรแปดแสง สิงห์นวะอาวุธ

เสมอสองไฟล์และแพ้เจ็ดไฟล์ครับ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
วุธครับ ห้าสิบสองจุดห้า ครับ ทางด้านเพชรแปดแสนสิงห์นวอาวุธครับ
นายกิติพงศ์ศรีสุขครับจากอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์วัย สิบแปด ปี
เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ
จากค่ายมวยสิงห์นวะอาวุธครับ
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบครับนายสอนรามศรีรัตนพันธ์
จากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวัย สิบหก ปี
เป็นนักชกรุ่นน้องครับอ่อนกว่าสองปีด้วยกันครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับล่าสุดชนะคะแนนต้นกล้าอีสานแท็กเตอร์ครับ
ในรูปแบบสามยกครับ จากค่ายมวยสิทธิ์สั่งปราบครับ
คนหนึ่งจากสุรินทร์ครับในมุมน้ำเงินครับอีกคนนึง
จากร้อยเอ็ดครับในมุมแดง
รูปร่างต้องบอกว่าเป็นมวยที่สูงยาวเลยแหละครับ

ในเรื่องสรีระส่วนสูงครับ
ฝ่ายแดงนั้นมีสั่งปราบนะครับขึ้นไปถอดมงคลให้
ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นเพชรทรายมูลค่ายแสนสุขยิมครับ

เดี๋ยวดูครับมวยรูปร่างสูงยาวครับ
ในรุ่นพิกัด หกสิบสองจุดห้า กิโลกรัม

ปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบนั้นอยู่ในชุดเดียวกับปานเงินปานทองปานหยก
ตอนหลังนั้นใช้อปิติศักดิ์นะครับได้รับการสนับสนุน

แม่ของธนาเพชรแปดแสนครับเสียงดังฟังชัดเหลือเกินครับแล้วก็สลับแทงขวา พยายามจะเข็น พยายามจะ
ใส่ความสูงความยาวแล้วครับเพชรแปดแสนขยับมาเจอแข้งขวาของ
ปานเพชร นี่ครับมีหมัดนำเข้ามาอุ้ยและศอกครับทางด้าน
ล็อกในคีบคอ

ใส่ความยาวใช้ซ้ายนั้นวัดระยะไปเรื่อยเลยครับ

ฝ่ายหลังไม่หนีแล้วครับปานเพชรเบียดเข้ามา
แสนก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
ครับจังหวะโชว์จังหวะสายตาครับดึงหลบนิดเดียวครับ แสนเสียบด้วยเข่าขวากระทุ้ง
เบียดเข้ามาเพชรแปดแสนก็ไม่ยอมครับ

แล้วเติมด้วยศอกขวาครับเพชรแปดแสนเสียบด้วยเขาขวา
เอาละครับจังหวะขวางและเสียบของเพชรแปดแสน

ปักศอกขวาโอ้เฉียวไปนิดเดียวเลยครับ
ดอกนี้แม่ถ้าถึงถ้าโดนนี่ถึงชีวิตแน่นอนครับ
มีศอกนำเข้าไปด้วยครับทางด้านเพชรแปดแสน

ยังเก็บอาการได้อยู่ครับปานเพชร กระแทกซ้าย หาจังหวะเข้าทำอยู่ครับทิ้งด้วยหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้ายทิ้งด้วยขวาอีกทีครับ พยายามจะดักด้วยศอกครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
เรามาติดตามกันต่อครับจากเวทีมวยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับ
หรือว่ามนตรีสตูดิโอสตูดิโอที่ เก้า ครับ
ดูภาพช้ายกที่ผ่านมายกแรกเท่านั้นครับ
มีอะไรหลายอย่างครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ
ดูจังหวะแข้งขวาครับแล้วเติมด้วยหมัดและปานเพชรครับ
สับด้วยศอกขวาระยะประชิดครับ
นี่ครับโอ้พยายามจะเน้นที่ศอกครับในวงใน
แต่ดูครับมีคืนเหมือนกันครับเพชรแปดแสน

เล่นอาวุธมีคมครับ

เพชรแปดแสนได้ลอยกว่าเพียงนิดหน่อย

โอ้โหนี่ครับแม่จังหวะจะบินตีครับ

โอ้ไม่ใครก็ใครแล้วครับอย่างนี้

กระแทกซ้ายวัดระยะ

ออกอาวุธยาวนำเข้าไปก่อนครับเอาครับ
ขวาของปานเพชรเกี่ยวได้คืนไม่ได้ครับ
ครับแต่ยังเกาะในแทงซ้ายคืนเข้าไปอีกดอกครับ

จังหวะเกี่ยวแล้วคืนนี้อันตรายทั้งคู่เลยครับ

ปานเพชรแสนพยายามจะโต้ด้วยขวาเหมือนกัน

ปานเพชรมาครับตัวเล็ก

เพชรแปดแสนก็ไม่หนีครับพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายหน้า

ศอกครับ เข็นเข่าเชือก แปดแสน กระแทกซ้าย
ดักด้วยเข่าซ้ายครับ
ขวาคืนครับแล้วขวางหน้า

เพชรแปดแสนก็ไม่หนีครับ

มาแล้วครับแข้งขวาของเพชรแปดแสน
เป็นการชิงจังหวะเข้าทำครับ

โอ้ยโดนบวกด้วยศอกซ้ายครับมาครับ
ขยับมาง้างวางด้วยซ้ายหลุดไป
ศอกซ้ายหน้าของเพชรแปดแสนนั้นทำได้ดีครับ ฝ่ายโยกเข้ามาหมดยกโอ้โหกำลังสนุกทีเดียว โอ้โหสถาน

คู่ที่ สาม ของรายการครับ นี่คือชมหน้าของเพชรแปดแสนสิงห์

ส่วนนี้ครับมุมแดงก็คือปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบ
ยกแรกนี่ต้องบอกว่าเจออาวุธหนักของ
เพชรแปดแสนเล่นงานไปก่อนครับแต่ยกสองมีแบบนี้ครับหลักเหลี่ยมครับ
แล้วฮุกซ้ายเติมด้วยแข้งครับ แม่จังหวะฝีมือแกรวดเร็วครับ
แล้วเกี่ยวได้แกเจอทางด้าน ปานเพชรครับทุบด้วยหมัดขวา
โอ้แล้วดูจังหวะฟันศอกของเพชรแปดแสนครับต้องบอกว่าอันตรายเลยครับ
นี่ครับศอกขวาแล้วจับดูตาดูครับศอกขวา
นี่ครับพยายามจะเดินขยับเข้าจะเสียบครับแต่ว่า
ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับในยกที่ผ่านมาของธนาเพชรแปดแสน
เอาละครับศอกซ้ายหน้ากับศอกขวาของเพชรแปดแสนนั้น
สร้างปัญหาให้กับปานเพชรได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวจับตาดูครับ

ลุยกันต่อครับท่านผู้ชมครับ จับตาดูดีๆครับคู่
นี้ เกมเนี่ยเดือดตั้งแต่ยกแรกครับอาครับเดินเสียบ
ขวาปานเพชรอุ้ยฮุกซ้ายครับเน้นที่
เกี่ยวครับปานเพชรแม่ ว่ากันต่อครับ
ครับแม่แข้งขวาเริ่มเตะไม่เข้าเป้าเลยครับเสียบขวาดักเอาไว้ครับปานเพชร
โอ้จังหวะล็อกใน จังหวะเตะขวาของปานเพชรได้เลือก
เนื้อเนื้อเน้นเลยครับนี่ครับ

ขยับเข้ามา เสียบซ้ายเสียบขวาครับ
กดไว้แทงซ้ายขวางหน้า
แต่แทงแต่ละลูกแต่ละเม็ดนี่ต้องบอกว่าชัดเจน

แสนเบียดเข้ามาโอ้เจอแข้งขวา
ดูครับหัวจิตหัวใจของเพชรแปดแสน
ปานเพชรก็ไม่หนีครับคนละดอกคนละที
เจอซ้ายหน้าปานเพชรโยกเข้ามา

นี่แหละครับลูกแบบนี้แหละครับที่ปานเพชรเอามาเล่นงาน

ฮุกซ้ายดักเอาไว้แล้วหักเททิ้งเลยครับ
อีกคนนึงได้ลูกขยันอีกคนนึงได้ลูกแข็งแกร่งครับ
ดูครับต้องแงะออกมาครับ

มาจากขวาเก็บได้เดินเข้ามา
เสียบเสียบซ้ายอีกทีครับ
ความสูงความยาวแล้วครับเพชรแปดแสนเสียบด้วยขวา
เพชรแปดแสนฮุกซ้ายคืน เสียบด้วยเข่าขวา พยายามจะตัดล่างครับแล้วเติมด้วยหมัดครับ เอามาแล้วครับชุดใหญ่ของทางด้าน โอ้
ชรแปดแสน นี่ดีกันคนละอย่าง
ในขณะที่ปานเพชรนั้นพยายามที่จะเน้นหนัก
ครับ ขยับเข้ามาเจอซ้ายหน้า

โอ้มาเป็นชุดเหมือนกันครับปานเพชร

โอ้โหถือว่าเป็นคู่มวยที่มาเจอกันถูกคู่ถูกเวลาดีจริงเหลือเกินครับทางด้าน

กับเพชรแปดแสนสิงห์นวะอาวุธ

อาจจะมีภาคสองภาคสามตามมาครับ
ดูครับจังหวะสาดแข้งขวาแล้วเติมด้วยเขาใน
เพชรแปดแสนก็พยายามจะขวางหน้าเสียบคืนครับ
ขยับเข้ามาปุ๊บนี่ถึงแตะถึงตัวนี่เสียบตามเข้าไปทันทีครับเพชรแปดแสน
ประเภทสูงยาวเข่าดีแล้วครับเพชรแปดแสน
ในขณะที่ปานเพชรพยายามจะใช้เหลี่ยมดูครับ
จังหวะความแข็งแกร่งแข็งแกร่งครับ

จังหวะฮุกซ้ายครับแล้วก็หลักเหลี่ยมของทางด้านเพชรแปดทางด้านปานเพชรครับ
ค่อนข้างที่จะดูดีครับ
ลูกชัดเจนในวงในนี่ทางด้านเพชรแปดแสนไม่ใช่ย่อยครับ
ยังเหลือเวลาอีกสองยกนะครับ

อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับเพราะเกมนั้นคู่ขี้สูสีเหลือเกิน

นี่ครับพยายามจะดักด้วยฮุกซ้ายกับขวาก่อนครับทางด้านปานเพชร
ขยับมาดักเสียบขวาอีกที
ช่วงชกครับมาครับเด้งตีครับปานเพชร
พยายามจะกระชาก อ้าว้ โอ
เสียหลักลงไปด้านล่างครับธนาปานเพชรครับ
พยายามจะกระชากคู่ต่อสู้แต่ตัวเองนั้นเสียหลักครับ

เพชรเล่นงานบริเวณลำตัวเจอเขาขวาสวน
พยายามจะล็อกในพยายามจะเด้งตีครับ
พยายามจะ รวบเอาไว้ครับ
แปดแสนถีบยัดเข้าไป
ยังครับ ตัดเสียบซ้าย

กระโดดก็ชนต่อเลยครับแม่เพชร
ตั้งเข่ารอไว้ก่อนแล้วครับ
เอาเลยครับแต่ยังเอาคืนได้ครับปานเพชร โอ้
พลิกไปพลิกมาสนุกเหลือเกินครับคู่นี้
เพชรเบียดเข้ามาเจอเขาขวาสวนอีกแล้วครับ
ดันไว้กระโดดยัดเข้าไปอีกทีครับ
จุดระคัง เสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบซ้าย
ของเพชรแปดแสนบ้างแล้วครับ

มาเป็นชุดเหมือนกัน สี่ดอกซ้อนๆจัดให้ครับ

ยกไม่ลงเอาครับคืนได้

มัดมีหมัดเข่ามีเข่าโอ้

ครับ มาครับกรรมการต้องแยกออกมา
ถีบนำเข้าไปปานเพชรเกี่ยว
เพชรแปดแสนกดคอเอาไว้อยู่เลยครับ

เอาละครับปานเพชรเบียดเข้ามา

แกยอมลงทุนรับแข้งก่อนครับ

มาครับกดไว้
ไม่ได้ครับชุดนี้

มันจริงเดือดจริงครับ

เป็นคู่มวยรุ่นเล็กที่ดุเดือดเหนือคำบรรยายจริงครับ

พลิกมาทุกวินาที

กระโดดมาเจอดักด้วยต่อครับ

แล้วดูครับชุดใหญ่ของธนาเพชรแปดแสน

ยัดเข้าไปสี่ดอกซ้อนครับ
ยอมเปิดชายโครงรับแข้งก่อนเลยครับทางด้านเพชรแปดแสน

ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทั้งคู่นั้นเตรียมตัวมาดี
ไม่มีใครยอมใครเลยครับ

เอาละครับสองยกสุดท้ายครับ
คนนี้ใครจะคว้าชัยชนะจับตาดูดีๆครับ
ถึงแม้ว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่

โอ้หัวใจนั้นเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ

ล็อกในแล้วพยายามจะซอยด้วยเขาซ้ายครับ

ด้วยเข่าขวาแข้งเข่าอีกทีครับ
เด้งตีเด้งตีเด้งตี

ไม่ยังไม่หนักหน่วงไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับ
โอ้โหเพชรแปดแสนนั้นเน้นที่
จังหวะแทงเข่าขวาเลยครับ
พยายามจะกระโดดเข้าร้อยไส้ครับปานเพชรล็อกในตี
เพชรแปดแสนดันเข้าเชือกแล้วเสียบด้วยซ้าย
พยายามจะกดเอาไว้ครับด้าน

แต่ เพชรแปดแสนไม่สนแล้วครับถีบขวาขยับมาเสียบด้วยขวา
ตื้อจริงครับทางด้านเพชรแปดแสน

ปักด้วยศอกซ้ายแทงด้วยเขาขวามาเลยครับ

เป็นมวยที่ได้ใจครับ

ปานเพชรพยายามจะฮุกขวาสกัด

เพชร เจอที

แทงขวาเข็นเข้าเชือก

พิษสงฆ์นี่รอบตัวครับเจ้าปานเพชร
เอาละครับตีกองรัวแล้วครับส่งสัญญาณว่าในช่วงปลายยกโอ้โห
มาแทงสะดุ้งเลยครับก่อนจากในยกสุดท้ายครับ
วิ่งไปชนเข่าเลยครับ
แล้วก็ครบครับห้ายกครับ
เป็นคู่มวยดุเดือดเลยครับวันนี้
ซัดกันตั้งแต่ยกแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายครับ

ภาพช้าครับพยายามจะอาศัยลูกขยันครับ
เพชรแต่หลุดครับมีจังหวะหลุดครับ

ยัดแต่ละทีแบบนี้ครับ
ขยับสลับซ้ายยกหลอกครับ

ลูกจะแจ้งเลยครับเพชรแปดแสน

มาดูครับพยายามจะกระโดดเหวี่ยงด้วยแข้งครับโอ้โห

เอาละครับไปบนเวทีครับตัดสินคู่นี้

เรียกได้ว่าคู่นี้นะครับความมันนะครับ
ครับข้างด้วยคุณภาพจริงๆ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน
พี่ท็อปครับเป็นไงบ้างวันนี้มวยของเรา
ดูเดือดครับกลับมาระเบิดความมันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

คุณผู้ชมครับรองคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้านะครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวกลับมาระเบิดความมันไปพร้อมๆกันนะครับ
กับรายการ มวยไทยไฟเตอร์ ไทยรัฐ